ไปดูเหตุการณ์ที่นครสวรรค์กันหน่อยมีเหตุชายคลั่งค่ะ
แล้วก็เอาไม้ท่อนไม้เนี่ยค่ะไล่ทุบรถของคนอื่นค่ะ
แม้แต่รถของนักข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครสวรรค์

ครับ สิบเวรประจำวันระวังตัวด้วยคือชายคุ้มข้างมาทางสภ.ตากฟ้าด้วย
ก็เห็นไล่ทุบไล่อะไรนักข่าวบอกไม่รู้มีไม้มีมีดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นี่คือเหตุการณ์ประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้ที่แยกตากฟ้า
ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ก็มีเหตุการณ์ชายคลั่ง
ผู้สื่อข่าวก็ไปทำข่าวตามปกตินะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณห้าสิบปีนะคะสวมกางเกงขาสั้นมือ
เขาเนี่ยถือท่อนไม้คือตอนที่ไปเนี่ยกำลังไล่ทุบทำลายข้าวของพวกแผงร้านค้า
ถังขยะแท่งบารีเออร์ไล่ทุบรถชาวบ้านที่จอดติดไฟแดงอะค่ะ
โดนกันไปหลายคันเลยนักข่าวก็ขับรถไปทำข่าว
แล้วผู้สื่อข่าวก็ ไปทำข่าวด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ไปจอดรถอยู่ตรงนั้นนะคะผู้ก่อเหตุ ก็วิ่งมาทางรถของนักข่าว
แล้วก็มาทุบรถซ้ำหลังจากนั้นก็ไปทุบรถคันอื่นต่อ
โดนไปด้วยค่ะนะคะนักข่าวก็เลยประสานตำรวจสภ.ตากฟ้า
ให้มาตรงจุดนี้ตำรวจมากันห้านายคุณผู้ชม
พอมาถึงไม่ยอมให้จับนะคะวิ่งหนีไปที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวง
ตำรวจด้วยชาวบ้านด้วยต้องช่วยกันไล่ต้อนค่ะ
ตามกันไปเกือบครึ่งกิโลนะคะสุดท้ายตำรวจใช้ไม้งามนะคะ
เข้าควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตากฟ้า
ให้หมอตรวจสอบนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวตอนเช้าค่ะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งก็พบร่องรอยข้าวของถูกทำลาย
ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่าผู้ชายคนนี้ปกติเนี่ย
ก็คือก็อาจจะมีเอะอะโวยวายบ้างแต่ไม่เคยทำร้ายใคร
ไม่เคยมีอารมณ์รุนแรงขนาดนี้นะคะ
ตอนที่เขาปกติดีเนี่ยเขาก็เดินซื้อของเหมือนคนทั่วไป

ทำให้เมื่อคืนนี้เขาเกิดอาการคุ้มคลั่ง
อยากจะให้เจ้าหน้าที่พาไปรักษาอาการให้หายขาด
จะไม่ได้ไม่สร้างความเดือดร้อนอีกค่ะ